คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปเหตุการณ์นี้นะครับ
คือเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ทางผู้เสียหาย
เอาออกมาร้องเรียนบอกจะแจ้งความกับตำรวจ

และปรากฏว่าถูกกาดของสถานบันเทิง
รุมทำร้ายร่างกายแล้วก็ยิงปืนขู่ด้วย

แต่พวกเขาถูกรุมครับไปดูคลิปเหตุการณ์กัน

เพราะจริงจะมีคลิปเหตุการณ์อยู่หลายมุม
เพราะมีคนถ่ายอยู่หลายกล้องนะฮะ
แล้วก็จะเห็นว่ากาดถือปืนด้วยนะคุณนะ

คนหนึ่งถือปืนขู่คนหนึ่งยิงปืนขึ้นฟ้าสองสำนัดเนี่ยนะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมานะครับ

หน้าผับแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอปักทงชัย

หลังจากนั้นก็มีกลุ่มกาดของผับดังกล่าว

เพราะว่าถูกกาดใช้ด้ามปืนทุบ
จนหัวแตกเลือดอาบเลยนะฮะ
แล้วก็กาดของร้านยังยิงปืนขึ้นฟ้าด้วยนะครับ

ก็ไปแจ้งความไว้ที่สพปักทงชัย
แต่จนถึงขณะนี้ก็ไม่มีความคืบหน้าของคดีนะครับ

เขาก็ไม่ได้ไปมีเรื่องกับวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งเลย

อยู่ก็ถูกอีกกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มรุมทำร้ายนะครับ
แล้วกาดไม่ช่วยเลยไม่ห้ามเลย
แต่มาช่วยรุมทำร้ายซะด้วยซ้ำนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไปพูดคุย
กับคนที่เป็นผู้เสียหายและเข้าแจ้งความนะครับ
นั่นก็คือนายอโนไทยกะทิพรมราช
หนึ่งในกลุ่มผู้ที่ถูกกาดทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
หัวร้างข้างแตกก็นี่แสกผมแล้วก็เปิดให้ดูแผลที่ศีรษะนะครับ
โดยบอกว่านำคลิปนี้มาร้องขอความช่วยเหลือกับทางสื่อ

เมื่อคืนวันที่ห้าเมษายนเป็นวันเกิดวันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ

ก็ไปเที่ยวกันที่ผับดังกล่าวนะครับ
จริงพวกเขาก็เป็นกาดของสถานบันเทิงอีกแห่งนะคุณนะ
แต่ทีนี้กะว่าเดี๋ยวเลิกงานแล้ว
ไปเที่ยวสารบันเทิงที่ยังเปิดอยู่นะครับ
จะเข้าเมืองมันก็ไกลก็เลยมาเที่ยวที่ปักทงชัยนี่แหละฮะ
ปรากฏว่าขณะนั้นเองพวกเขาก็อยู่ในร้าน
และทีนี้เพื่อนของเขาก็วิ่งมาบอก
บอกว่าเพื่อนที่อยู่ข้างนอกถูกรุมทำร้าย
โดยกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
ทีนี้เขาก็เลยวิ่งออกมาดู
พบว่าเพื่อนกำลังถูกกลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่น
ไม่รู้จักด้วยซ้ำทำร้ายชกต่อยอยู่พอดีนะครับ
ตัวนายอโนไทยก็วิ่งเข้าไปช่วย
ปรากฏว่ามีกาดของร้านเข้ามารุมทำร้ายกลุ่มของพวกเขา
ทั้งที่พวกเขาบอกพวกเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคุณนะ
ไม่ได้เป็นคนก่อเหตุอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับ
แทนที่กาดจะช่วยห้ามนะครับ
ซึ่งตัวพวกเขาเองก็เป็นกาดอีกผับหนึ่ง
เขาก็รู้ดีการทำหน้าที่ของกาดมันต้องคอยช่วยห้าม
ไม่ใช่มาทำร้ายลูกค้าแบบนี้นะครับ
ทีนี้ครับทั้งไม่ห้ามทั้งมาทำร้าย
แล้วก็ยังใช้ปืนขู่อีกยิงปืนขึ้นฟ้าไม่เกรงกลัวกฎหมายนะครับ
เกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาก็เลยไปแจ้งความ

ไปแจ้งความไว้ที่สพปักทงชัยแล้ว
แต่ว่าผ่านมาสักเจ็ดวันแล้วนะครับ

ไม่มีการดำเนินคดีกับคู่กรณีแต่อย่างใดนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามความคืบหน้าของคดีนี้
จากพันธ์ตำรวจเอกชะนัดกวีขาวฉลาดนะครับ

ภูมิกับเองก็เปิดเผยนะครับว่าเรื่องนี้ทางพนักงานสอบสวน
ก็เรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำแล้ว
ทราบว่าเป็นการทะเลาะวิวาดกันของกาดในสถานบันเทิงสองแห่ง
ซึ่งไม่ถูกกันอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
เคยมีเรื่องบาดหมางใจกันอยู่ก่อนแล้ว
โดยขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยาหลักฐาน
อีกทั้งตรวจสอบการครอบครองอาวุธปืน
เพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดนะครับ
หลังจากนี้ก็จะสั่งให้สถานบันเทิงทั้งสองแห่ง
ปิดให้บริการยังไม่มีกำหนดไปก่อนนะครับ
ก็มันมีเหตุผลทั้งเรื่องของการทะเลาะวิวาดกันด้วย
แล้วก็เรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

ทางสพปักทงชัยก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

นะกาดต้องถือปืนขนาดนั้นเลยเหรอ?
ต้องมีอาวุธปืนกันทุกคนเลยเหรอมันน่ากลัวนะ
ใช่ค่ะนี่เป็นคำถามแล้วเวลามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือจะอ้างว่าแบบเป็นกาดแล้วก็เลยพกอาวุธได้หรืออย่างไร
เออแล้วจะคุมอารมณ์กันอยู่ไหมพอมีอาวุธอยู่ในมือเนี่ยนะฮะ